เรื่องที่จอดรถจนกระทั่งมีการเถียงกัน
จนบานปลายแล้วฮะขึ้นมึงขึ้นกูนะครับ

ขับรถจะไปกินข้าวที่ร้านข้าวต้มแห่งหนึ่ง
ตลาดรังสิตแล้วทีนี้กำลังจะจอดเข้าช่องแล้ว

จนเกิดเป็นความไม่พอใจกันเถียงกันไปกันมา

เถียงกันหนักเข้าจนเป็นคลิปนี้นะครับ แล้วพี่พี่จองที่ได้เหรอ ถ่ายเลย กูไม่ถ่ายหรอกไม่ปัญญาอ่อนหรอก ไม่ได้ด่า แล้วยืนจองที่ ยืนจองที่เหรอ ใช่ แล้วมาทีหลังนะมึง
จองได้ไงอะ ผิดดิ จองที่ก่อนอะ แล้วมึงด่ากูทำไมตรงไหน มันผิดอะใครเขาให้จอง แล้วเราผิดตรงไหน มึงด่ากูทำไม กูได้หมดแหละ บ้านกูอยู่เนี่ยแล้ว อะเอามาดิมา ไม่ต้อง โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
จนเกิดเป็นการโต้เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของที่จอดรถนะครับ

ก็เห็นคลิปนี้แล้วที่ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
ก็ได้ไปพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
คือนายอานัทอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นคนที่ขับรถอยู่ในคลิปนี้นะครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
ตอนนั้นก็กลัวเหมือนกันว่าจะถูกทำร้าย

เผื่อมีอะไรก็จะได้เป็นหลักฐานได้
ซึ่งตัวเขาเองมองว่าช่องจอดรถบริเวณนี้
เป็นช่องจอดรถของตลาด

แต่เป็นเรื่องของมารยาท

แล้วคนอื่นเขาจะเข้ายังไงกัน
มันไม่น่าจะจองได้มันเป็นมารยาทของสังคม
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปยังคู่กรณี

ใจเย็นกันไว้ทุกคนนะครับ